เราพาแวะไปบ้านกอกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะเมื่อวานนี้ทางด้านของทนายตั้ม
ลุงพลป้าแตนพร้อมนักข่าวเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟต้องการพิสูจน์ว่า
สุดท้ายแล้วน้องชมพู่นั้นจะสามารถขึ้นไปเองได้หรือเปล่าทนายตั้มปาดเหงื่อนะ
ถึงแม้เป็นคนโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันก็ขึ้นไม่ได้หรอก
ใช่คือถ้าเกิดว่า รักษณะทางกายภาพของภูเหล็กไฟเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่ชั้นด้วย กันนะ มันเหนื่อย อืม

เดินไปชั้นหนึ่งก็ต้องหยุดแล้ว
ผมเชื่อว่าชาวบ้านชาวช่องเขาก็เชื่อมานานแล้วล่ะ

เพราะว่าเด็กอายุแค่นั้นจะเดินขึ้นไปยังไง
เขาบอกว่าแล้วคนที่พาไปมันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนด้วย
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีซีนอารมณ์อย่างที่ได้เห็นปิดเบรกไป
จากจากระหว่างทางเนี่ยร้องเพลงก่อนนะ

ครับเอาบรรยากาศของทนายตั้มกันก่อนแล้วกันนะ
พร้อมลุงพลป้าแตนรวมทั้งทนายรัชพลนะฮะ
ก็เดินเท้าขึ้นภูเหล็กไฟตั้งแต่สายเมื่อวาน
ครั้งนี้ก็มีการประสานเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
เนื่องจากว่าตอนนี้มันเป็นพื้นที่อุทยาน

เข้าไปเองโดนจับนะฮะ
ห้ามเข้าไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จนกว่าคดีของน้องชมพู่นั้นจะสิ้นสุดกันไป

ขาขึ้นไปเนี่ยเส้นทางผ่านป่าสวนยางหลังบ้านชมพู่ระยะทางก็หนึ่งจุดสองกิโลครับ
ระหว่างทางเดินเข้าไปเดินเข้าไปห้าร้อยเมตรก็เริ่มมีอาการเหนื่อยแล้วล่ะ

เขาว่ามันต้องมันต้องมันต้องแวะพักแล้วอะ

คือหลังบ้านน้องชมพู่เนี่ยเป็นสวนยางพาราใช่ไหมคะ

ขึ้นไปเนี่ยจนถึงจุดพบศพเนี่ย หนึ่งจุดสอง กิโล

ไม่ใช่ทางที่แบบเรียบไม่มีความชันขึ้นไปเนี่ย
มีทั้งความชันแล้วก็มีโขดหินชะง่อนผาต่างนะคะ
เวลาขึ้นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเดินแป๊บเดียวถึงนะ

ต้องปีนแดดก็ร้อนย่าก็บาดอะไรแบบนี้
เดินก็เหนื่อยฮะนี่ผู้หลักผู้ใหญ่ไปก็เหนื่อยทุก
นายตั้มแกบอกว่าแกออกกำลังกายในฟิตเน็ตต่างกันเลย

โอ้สถานที่มันมันไม่ได้เอื้อให้คนจะเดินไปง่ายหรอกนะ
แล้วก็พอตรงนี้แวะพักเสร็จปุ๊บเดินไปถึงจุดที่ไปพบรถแบ็คโฮลของเล่น

แมคโฮของน้องอาชิเขาไปเล่นกับน้องชมพู่
วันที่สิบพฤษภาคมปีที่แล้วเอาไปเล่นกันก่อน
แล้วปรากฏว่ารถแคคโฮคันนี้เขาเอาวางไว้ตรงจุดนั้น

ภาพซ้ายมือคือภาพนู่นยี่สิบสองพฤษภาคมปีที่แล้ว
แล้วก็ของเล่นอันนี้มันตกอยู่ห่างจากจุดที่พบศพน้อง

ทนายรัชพลกับทนายตั้มก็นั่งวิเคราะห์กันไป
ความเป็นไปได้ว่าไอ้ เป็นไงบ้าง

แสดงว่าตอนนั้นน้องชมพู่มีชีวิตอยู่ใช่หรือไม่

ซึ่งอันนั้นมันถือเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการตรวจพิสูจน์
อันนี้เขาแค่นั่งวิเคราะห์กันเองนะในความรู้สึกส่วนตัวที่เขาเดินขึ้นมาแล้วก็มาเห็นมาเจอต่าง
นี่ทนาย ตั้งนั่งนั่งหอบแฮกแฮกแฮกเนี่ยกินน้ำเมื่อกี้ นะฮะ
ปาดเหงื่อครับเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเหนื่อยเป็นธรรมดานะฮะอ้าวแล้วพอไปถึงโขดหินที่จุดที่พบกางเกง
รองเท้าของน้องชมพู่จุดสุดท้ายคือจุดที่พบศพเขาใช้เวลาในการเดินทั้งหมดทั้งมวล
ชั่วโมงครึ่งทนายตั้มกับทีมงานเขาพักถึงสามครั้งนะ ระยะทางตรงเนี้ยผู้ใหญ่เดินเนี่ย
พักสามครั้งชั่วโมงครึ่งเนี่ยคุณผู้ชมนะฮะไม่ใช่ง่ายนะฮะเขาก็เชื่อเลยว่าชมพู่น้องชมพู่
ไม่สามารถเดินขึ้นมาได้เองจนถึงจุดนี้อย่างแน่นอนอันนี้ทนายตั้มย้ำนะครับ
แม้จะมีคนพามาก็ไม่ใช่คนเดียวมันต้องมีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะอย่างที่เราคุยกันไป
มันมีอะไรบ้างโขดหินทางลาดชันต้นไม้ใบย่า
การเสียชีวิตของน้องมันมีเงื่อนงำอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนพอนักข่าวถามว่าทนายตั้มถามหน่อย

เพราะมันมีข่าวว่าเอ๊ะแอบขึ้นไป
วันก่อนที่ที่สับขาหลอกเจ้าหน้าที่กับนักข่าว
พรานเห็นรูปลุงพลกับทนายตั้มแอบขึ้นมาหรือเปล่า
ที่บอกว่าให้พลานมังคุดนามสมมุติ
นำชายปริศนาห้าคน
หนึ่งในนั้นก็คือลุงพล
ส่วนสี่คนเป็นปริศนาเห็นว่ากันว่าหนึ่งในนั้นเป็นทนายตั้ม

พรานบอกว่าเออเออคุ้นคนนี้แหละคนนี้แหละที่มากับลุงพล
นักข่าวถามทนายตั้มถามจริง
เนี่ยขึ้นมาครั้งแรกจริงหรือเปล่าธนรัฐ
นายตั้มบอกว่าใช่ผมก็ขึ้นมาพร้อมกับพวกพี่ครั้งแรกเหมือนกัน

ผมจะไม่ได้ไม่อยากจะมโนไปเอง
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ตามลูกความบอกนะครับ

บอกเลยว่าเด็กไม่มีทางขึ้นได้เลย

ดูแล้วมันมีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับชั้นสองก็ลำบากแล้ว

ชั้นสี่เนี่ยนะครับความเป็นไปได้ไม่มีเลย

อุ้มเด็กขึ้นมาเนี่ยก็ต้อง

นี่เป็นครั้งแรกที่ขึ้นภูเหล็กไฟใช่ไหม ใช่ครับที่ขึ้นมาพร้อมๆ
นักข่าวเนี่ยนะครับครั้งแรก ไม่เคยครับ ก่อนหน้านี้เคยขึ้นไหม มันมีข่าว

ครับมันไร้สาระวันนี้เราโฟกัสประเด็นนี้ดีกว่านะครับ อ่า

ไร้สาระโฟกัสประเด็นนี้ดีกว่า

แอบขึ้นมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับ
ส่วนลุงพลบ้างลุงพลเป็นยังไง

นั่งซึมแล้วก็มีบางช่วงเนี่ย

น้องชมพู่เนี่ยนะยังติดตาอยู่

เทือนใจกับการมาดูจุดเกิดเหตุที่ได้เจอศพน้องอยู่จนถึงตอนนี้ ไม่ตอบดีกว่าครับ
พบจุดพบศพน้องลุงได้มีบอกอะไรไหมคะ หากน้องเหมือน น้อง

ลุงพยายามที่จะไม่เข้าไปใกล้ถึง
จะเป็นจุดที่เจอกางเกงหรือว่าจุด
มันพูดไม่ออกพี่ ยังคิดถึงน้อง คุณผู้ชม

นี้ทนายตั้มกับลุงพลเนี่ยตกลงเขาเป็นทนายความ
ให้กันและกันหรือยัง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ
จากนั้นเนี่ยพอลุงพลเนี่ยนะครับปาดน้ำตาเสร็จปั๊บเนี่ยกับ
ทนายตั้มเนี่ยก็ลงจากภูเหล็กไฟครับเดินอ้อมไปอีกเส้นทางหนึ่งตามตามที่เจ้าหน้าที่
ไม้ท่านแนะนำซึ่งทนายตั้มระบุว่า
พยานสำคัญอีกคนนึงคือ
แม่ของน้องชมพู่
หากได้คุยกับแม่น้องชมพู่แล้วจะได้คำตอบว่าจะรับทำคดีให้กับลุงพลหรือไม่
เงื่อนไขของทนายตั้มเป็นแบบนั้น นั่นน่ะสิ อ่า แล้วแม่เขาจะคุยไหมล่ะฮะเนี่ย เออก็อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอะเนาะ ค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้แม่ของน้องชมพู่คุยกับทนายตั้มหรือเปล่าอันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัว นะฮะลองบอกมาหน่อย ครับ
ทนายตั้มยอมรับว่าหลังจากลงพื้นที่บ้านกกอกมาสองวันยังมีข้อสงสัยหลายอย่าง
และยังมีคนอ้างว่าเป็นคนเห็นเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายไป นะฮะ ยังมีอีกเหรอคนคนนี้ในพื้นที่เนี่ย
แล้วทำไมเพิ่งเพิ่งจะมีข้อมูลคนนี้ขึ้นมา พี่คิดเหมือนน้องเลยน้องก๊อฟ
นี่แหละครับตรงนี้ทนายตั้มบอกว่าต้องตรวจสอบว่าพยานคนนี้เนี่ยเคยให้การกับตำรวจไปหรือยัง
และให้การอย่างไรมีพิรุษตรงไหนหรือไม่นะครับ
ตามที่ก๊อฟรู้สึกเนี่ยเขาน่าจะสอบกันทั้งหมู่บ้านแล้วไหม

ไปเข้าเครื่องจับเท็จก็แล้วอะไรก็แล้วทำไมเพิ่งจะโผล่มาล่ะ
ทนายตั้มบอกต่อบอกว่าหากตรวจสอบเพราะว่าพยานคนนี้เชื่อถือได้นะ
อาจจะร้องขอให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำพยานลายนี้เพิ่มเติม
ผมอยากรู้เลยถ้ามีจริงคนนี้เป็นใครบ้านอยู่ไหนอยู่ตรงไหนของกกอกเนี่ยนะฮะ
ที่ตำรวจยังไม่ไปคุยนะครับ
จากนั้นทนายตั้มก็กลับครับบอกว่าจะกลับไปมาที่บ้านกอกอีกครั้งนะ

พี่เบิร์ต ที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตแล้วก็คำถามว่าอยากรู้จังเลยว่าพยานคนนี้เป็นใคร จ๋า นี่เองอันนี้ เออ
ปรากฏว่ามันมีคลิปเสียงคลิปหนึ่งนะคะที่โลกโซเชียลโดยเพจยาหาธรรมมินิเนี่ย
เขานำคลิปเสียงสนทนาของผู้หญิงที่ลักษณะมีอายุแล้วนะความยาวทั้งหมดสี่นาที
ที่บอกว่าถูกข่มขู่ไม่ให้พูดมาก โดยเพจระบุแทนชื่อเจ้าของเสียงสนทนาคือยคศ.
มันมียายคนหนึ่งใช่ไหม ยายคนหนึ่งนั่นแหละค่ะ ยายคนหนึ่ง
ยายคนนี้ในยอคศเนี่ยนะคะได้เล่าว่าสิบห้าพฤษภาคมหกสาม
ได้ไปบ้านหลังหนึ่งเพื่อจะไปนอนเป็นเพื่อนหลังจากที่พบศพน้องชมพู่
นอนเป็นเพื่อนใครล่ะ ป้าไปนอนเป็นเพื่อนป้าคนหนึ่งใช่ไหม อ่า
นั่นแหละค่ะแต่ต้องรีบกลับบ้านเพราะมีคนบางคนบอกว่าลักษณะคือ
มขู่เดี๋ยวจะตายกันหมด โดยในขณะที่ยคศก็คือยายคนนี้
เล่านะคะได้มีการทำท่าทางให้ดูบอกว่าคนขู่ทำท่าใช้มือปาดคอ
ยคศก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความไว้แล้วทางเพจได้ตัด เสียงชื่อคนที่
ถูกพาดพิงออกไปนะถ้าใครได้ฟังแล้วเนี่ย คุณผู้ชมคลิปนี้
น่าสนใจมากบางคนก็บอกว่าเฮ้ย คล้ายเสียงยอคศเลย
บางคนที่เขาคุ้นกับยคศเขาบอกว่าไม่ใช่ อยากฟังไหม
ฟังหน่อยดีกว่า ฟังหน่อยนะครับ
มันตระกูลเดียวกันนี่แหละก็เลยพูดว่าจะนอนทีนี้ลูกสาวบอกว่า
ลูกสาวล่า แม่แม่แม่กลับบ้านเด้อค่อยกลัว
ก็เลยชวนพ่อกลับ กลับแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้าน จ้ะ
คนอยู่ฮะอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน สี่ห้าหกคนนี่แหละ จ้ะ
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวจะตายหมดหังนั่นแหละ
นี่แหละค่ะพี่เบิร์ต คนที่ว่ากันว่าเป็นพยาน
แต่ยังไม่ถูกเรียกไปสอบปากคำอาจจะเป็นยคศคนนี้หรือเปล่า
นะคะตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ ครับ
เพจอย่าหาทำมินิทิ้งท้ายด้วยบอกว่าอย่ามัวแต่ด่าใครคนใดคนหนึ่ง
จนลืมไปว่าใครบ้างที่น่าสงสัย สวัสดี นั่นน่ะสิเออสอดคล้องกันไป
โอ้โห สืบกันสนุกสนานกันไป เราก็ตามกันต่อนะฮะ ค่ะ